เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นงานน่ายินดีของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทย
เมื่อวานโอ้โหบรรดานักฟุตบอลนั้นไปมีช็อตฮากันหลายอย่าง
เพราะว่าธีรทรก็ชอบแกล้งคนอื่นเขาไว้
แล้วโอกาสในครั้งนี้นักเตะคนนั้นก็จะกลับมาเอาคืนธีรทร

เอาเลยงานแต่งผมให้คุณบรรยายเลย
อ่าได้ได้ได้เจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับ
เข้าพิธีวิวากับน้องเบสนะครับ
ชตรกมลมวยมั่นแฟนสาวที่คบหากันมากว่า ห้า ปี
ปีเลยนะคุณวรปัตรดูเอาไว้
ผมเห็นตั้งแต่ตอนที่เขาได้รางวัลฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลแล้วครับ
เป็นคนที่จริงใจแล้วก็รักจริงสำหรับธีรทรนะครับ
ดูภาพในสนามอาจจะดูเป็นแดดบอยแต่จริงไม่ใช่

ครับซึ่งก็มีพิธีฉลองมงคลสมรสที่โรงแรมซันทารา
ก็มีบรรดาญาติและเพื่อนสนิทของทั้งคู่มาร่วมยินดี
รวมถึงคนนี้ครับซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าภูมิสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยและนักเตะทีมชาติจากสโมสร
เมืองทองยูเนเต็ดก็นำมาโดยคนนี้เลยครับ
เมซิเจชนะทิพย์สงกระสินกวินธรรมสัจจานันท์สารัชอยู่เย็น
มาร่วมอวยพรกัปตันอุ้มครับ
รักกันนานๆ ครับผม ขอให้ปั๊มลูกกันทั้งคืนนะคืนนี้ กลัวเมียสุดๆ ขอให้มีลูกไว

ทีมชาติก็บอกอย่างนี้แหละเพื่อทีมชาติไทย

ปั๊มลูกอย่างเดียวเลย เมื่อวานเป็นเกมการแข่งขันที่สำคัญมากสำหรับธีราทรนะครับ

เดินทางมาโดยอดีตเจ้านายเก่านะครับอย่างคุณเนวินชิดชอบ

นี่ใช้สิทธิ์ในการในการเป็นเจ้าของงานเป็นทหารเหรอ

เนี่ยที่วิกพื้นเนี่ยประกิจเกิกฤทธิ์

เรียกขึ้นไปเวทีไปวิดพื้นเลยทำโทษนะครับ
คุณเนวินกับคุณกรุณาผมกล่าวพูดต่อนะครับ
ประธานและรองประธานสโมสรของบุรีรำเนี่ย
ไม่ได้มาร่วมงานเพราะว่าสาเหตุสำคัญก็คือ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเขามีการเปิดตัวทีมงาน

เดี๋ยวไปฟังเสียงธีรทรหน่อยว่า
เขาบอกเลยว่าภรรยาของเขาน้องเบสเนี่ย
คือผู้หญิงที่ดีสุดในชีวิตครับ
ก็ขอบคุณ พ่อมิกแล้วก็แม่ตานะครับ
ที่ดูแลเบสมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ทำให้ผมเจอผู้หญิงที่ดีที่สุดของผมครับผมก็ขอบคุณ
อะ

สาเหตุที่ไม่ได้ไปร่วมงานเป็นประธานในงานนะครับ
กับรองประธานเพราะว่ามีภารกิจในการเปิดตัว

จะทำงานสไตล์นี้อยู่แล้วก็คือให้ให้เกียรติกับโค้ชเต็มที่ในการที่จะบริหารงานในการทำแผนการฝึกซ้อมนะครับ
คนนี้คือกุญซือคนใหม่ ชาวอีรานก็คืออัฟชินกอตบี้หรือว่าอัฟชินกอตบิ ประมาณนี้ได้กัน

มาพร้อมกับทีมงาน สี่ คนอดีตกุญซือทีมชาติอีรานในวัย ห้าสิบสอง ปี
เคยเป็นอดีตผู้ช่วยโค้ชทีมชาติเกาหลีใต้ในยุคของกูซิดิ้ง

ที่คว้าแชมป์แล้วก็จะที่ได้อันดับ๔

ด้วยการเปิดบ้านเจอกับนครราชศรีมาล่าสุดโคราช
เจ้าคุณทงชัยไปสวดนพเคาะให้แล้วนะครับ
น่าสนุกมากเกมนี้อีสานใต้ครับพี่แมท

เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยต่างต้องการที่จะเก็บสามคะแนน
เพื่อจะพลิกฟอร์มการเล่นของตัวเองให้ได้ในฤดูการนี้นะครับ
ส่วนทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ครั้งที่ สี่สิบสี่ หลังจากทีมชาติไทยไม่ได้แชมป์มาตั้งแต่ปี
พร้อมกับได้แต่งตั้งนายขจรเจียรวนลประธานสโมสรแบงคอกยูไนเต็ด
เป็นผู้จัดการทีมชุดนี้ และเตรียม จัดงานครบรอบ หนึ่งร้อย ปีก่อนเที่ยงก่อน ก่อนได้
ของการก่อตั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในวันที่ หก มิถุนายนนี้ที่ห้องบุญญจินดาสโมสรตำรวจนะครับ
ขณะที่ซิโก้ครับล่าสุดก็ได้เรียกตัวมิก้าชูนวลศรี
กองหลังจากแบงคอกยูเนเต็ดเข้ามาแทนประทุมชูทอง
ขออุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยนั้นซิโก้ เผย ว่า มองว่า เป็นเรื่อง ดีนะครับเออ เขาแบบ เราไม่ ค่อย เออ
และต้องให้สมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นพิจารณาว่า
ทับซ้อนกับโปรแกรมลีกหรือไม่ครับ
โปรแกรมนะครับคิงส์ครับเกมแรกสามมิถุนายนเป็นเกมในรอบรองนะครับ
ชนะเข้าชิงไทยเจอกับซีเรียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตจะเจอกับจอแดน
ชนะจะเข้าไปตัดสินแชมป์กับวันที่ห้ามิถุนายนนะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีนั้นถ่ายทอดทุกนัดนะครับรวมแล้วสี่เกม
พร้อมกับเชิญชวนแฟนบอลร่วมเชียร์ทีมชาติไทยคว้าแชมป์
ด้วยการติดแฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อผ่านทางเฟซบุ๊คทวิตเตอร์
หรือว่าอินสตาแกรมนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ร่วมส่งกำลังใจให้กับทัพนักเตะทีมชาติไทยครับ